ของเขา
นางแบบดังพูดชื่อปุ๊บรู้ปั๊บ

ว่าเธอกำลังตกอยู่ในวังวลของสามไฮโซ
ซึ่งแต่ละคนก็มีแฟนเป็นนางเอกซุปตาทั้งนั้น
อะ เริ่มเมาส์จากคนแรกก่อนเลย
ไฮโซหนวดดกที่เคยมีแฟนเป็นนักร้องดัง
เคยไปจีบดารามามากมาย ล่าสุดกำลังตามตื้อซุปตาผมยาวอยู่ ซึ่งนางแบบคนนี้ก็เคยปิ๊งรักกับพ่อหนวดดกมาก่อน
ระหว่างที่คบกันฝ่ายชายก็กำลังคั่วกับซุปตานี่แหละ
แซ่บ แต่พอเลิกปุ๊บนางแบบสาวคนดังก็ดันวนไปปิ๊งกับไฮโซตีหล่อ เพื่อนไฮโซหนวด ดกนี่เอง Oh my god.
แต่ว่าไปไฮโซตีหล่อนี่ก็ฟาดมาเยอะนะคะคุณ
ทั้งนางแบบอินเตอร์นางแบบซุปตายันเพื่อนเก่าภรรยา
ล่าสุดก็น้องนางเอกวัยไม่ถึงเบนเจอร์เพศ
พอน้องนางแบบคนดังที่ชอบกินน้ำใต้ศอกชาวบ้านรู้ตัว
ก็ขอเลิกสิคะคุณ
โอ๊ยใครว่าเธอช้ำตอนนี้นะจ๊ะเธอแฮปปี้มากค่ะ
เพราะเพิ่งขวาไฮโซแว่นหนามาเป็นแฟนเปิดตัวกันจริงจัง
ทั้งที่ก่อนหน้านี้ไฮโซแว่นหนาก็เพิ่งหย่ากับเมียด้วย
ล่าสุดน้องนางแบบก็ควงแฟนใหม่ไฮโซแว่นหนาไปกินข้าว
แต่ดันได้นั่งโต๊ะเดิมที่เคยนั่งกับกิ๊กเก่า
ทั้งไฮโซหนวดดุและไฮโซตีหล่อ
เธอคงนึกในใจนี่ฉันฟาดครบสามเลยเหรอเนี่ย

ไทยรัฐนะคะ มากระซิบบอกกันนิดนึงเพราะอยากรู้เหมือนกันต่อมเผือกเริ่มทำงานตุ๊บๆแล้วนะคะ